แต่สิ่งหนึ่งที่ควรจะต้องพูดถึงหน่อยละกันเพราะว่าจะเพิ่งผ่านไปนี่กับพายุปลาบึกนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเป็นสถานการณ์ที่คนไทยทั้งประเทศเนี่ย
ให้ความสนใจแล้วก็เป็นห่วงบรรยายพี่น้องชาวใต้เองนะคะ
แต่คุณผู้ชมคนไทยก็คือคนไทยคนไทยรักกันไม่ทิ้งกัน
แล้วคนไทยก็ยังมีอารมณ์ขันด้วยที่พูดอย่างนี้เพราะว่าไปส่องโซเชียล
ตลอดหาเรื่องมาไปเจอภาพในโซเชียลมีเดียในเฟซบุ๊ก
เขาโพสต์ขึ้นมาเป็นภาพผู้ชายคนหนึ่ง
เขากำลังพนมมือกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์
แต่ว่ามันเป็นยังไงเราไปดูด้วยกันเลยดีกว่าไม่แน่ใจเหมือนกัน

คือขอน้ำใช่ไหมครับขอน้ำขอฝน

ตอนนี้เนี่ยไม่รู้ว่าจะขอแล้วได้ผลหรือเปล่า
เพราะว่าแม้แต่สารพระภูมิเองก็ยังถูกน้ำท่วมอะคุณ
งานนี้เนี่ยโอ้โหเห็นแล้วก็ขำด้วยเห็นแล้วก็สงสารเห็นใจด้วยนะคะคุณผู้ชม ครับ
เรียกว่าตัวเองเนี่ยเอาไม่รอดจะไปพึ่งพาสารพระภูมิ
สารพระภูมิก็บอกท่วมเหมือนกันค่ะ
ภาพนี้พอถูกโพสต์ไปในโซเชียลมีเดียนะคะ
โดยผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่าคำภูกรุ้มกริ่ม
ให้ปกปักรักษาบ้านอย่าให้น้ำท่วมนั่นแหละ แต่พอผมเห็นบ้านท่านแล้ว ครับ เออ
อืมผมไม่รบกวนท่านละ ติดแฮชแท็กด้วยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังไม่รอด
แฮชแท็กพึ่งตัวเองเถอะแฮชแท็กพายุปลาบึกสองพันสิบเก้า
นี่ไงโพสต์กันไปนะคะช่วงเที่ยงช่วงที่ปลาบึกกำลังพาดผ่านจังหวัดนครศรีธรรมราช
ถือว่าเป็นอีกแง่มุมหนึ่งนะที่เอามาให้ดูจะได้คลายเครียดกัน
เพราะว่าตอนนี้สถานการณ์อันน่าเป็นห่วงนี้ก็ผ่านพ้นไปแล้ว
คลายแล้ว นะคะจริงต้องบอกว่าคนไทยเนี่ยอารมณ์ดีนะ ถูกต้อง
อารมณ์ขันนะเห็นแบบนี้ก็คลายเครียดไปได้บ้าง
ใช่คนเขามาดูเขาก็คอมเมนต์นะให้กำลังใจสู้นะจ้า
อันนี้น่าจะมาจากอีสานส่งกำลังใจข้ามภาคมาเลย
บางคนบอกว่าท่านคงบอกว่าไปตั้งแต่น้ำถึงโคนเสาแล้วล่ะลูก คือหายไปแล้ว
คือท่านก็ไม่ได้อยู่แล้ว นะคะ เหลือแต่ศาล นะคะ ท่าน ก็เอาตัวรอด แล้ว จริงๆนะ
บางคนก็บอกว่าคนไทยเนอะทุกข์แค่ไหนก็ยังมีอารมณ์ขัน
อันนี้จริงอย่างที่คุณใบตองบอกเลยนะคะแล้วก็ขออนุญาตขำนะคะ
อันนี้น่ารักแต่ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้น้ำลดเร็วนะคะ
สู้ค่ะ เออนี่แหละครับสารพระภูมิก็ยังอยู่ไม่ได้นะ
นางกงนางกวักหนีหมดแล้วครับ ไปหมดแล้ว ช้างม้าไปหมดแล้วนะคะ บริวง
เหลือแต่สารนะคะ จะต้องมาบูรณะฟื้นฟูกันใหม่
ทั้งสารพระภูมิด้วยทางบ้านพ่อแม่พี่น้องชาวใต้ด้วยนะ
ไม่เป็นไรนะเราทั้งสามคนก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวใต้นะ
ให้ผ่านพ้นวิกฤตตรงนี้ไป เดี๋ยวผ่านพ้นไปด้วยกันนะ
ยังไงคนไทยก็ไม่ทอดทิ้งกันอยู่แล้วมีอะไรก็หยิบยื่นน้ำใจไมตรี
เห็นน้ำท่วมขนาดนี้นะน้ำแบบนี้ไม่ท่วมเท่าน้ำใจของคนไทยหรอก
แน่นอนแน่นอนค่ะน้ำใจคนไทยท่วมท้นจริงนะคะ
จากวิกฤตที่เกิดขึ้นเนี่ยพายุปลาบึกเนี่ยมันก็นำความเสียหายมาสู่บ้านเรือนนะคะ
สู่พี่น้องหลายต่อหลายคนเลยนะคะแต่ว่านอกเหนือจากนั้นเราได้เห็นน้ำจิตน้ำใจ
เห็นความร่วมแรงร่วมใจเห็นความรักต่อบรรดาสัตว์โลกเพื่อนร่วมโลก
เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูภาพอีกหนึ่งภาพที่เรียกความประทับใจเรียกรอยยิ้มได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
นี่ค่ะคุณเห็นภาพ นี้รู้สึกยังไงบ้างเนี่ยคุณอธิบายหน่อย อ๋อ

ต้องคุณเห็นแล้วยิ้มนะอมยิ้มแล้วก็ทราบซึ้งมากเลยนะคะ
เป็นภาพน่ารักของคุณตาท่านนี้กับแมวสุดที่รัก
ถึงแม้ว่าจะเจอปัญหาเจอวิกฤตอะไรต่างไม่ทอดทิ้งกัน

คือผู้ใช้เฟซบุ๊คที่มีชื่อว่าอเล็กมารีนจัญญาธนากร
หรือว่าคุณเล็กฝันเด่นเนี่ยนะคะคุณเล็กฝันเด่นเนี่ยเป็นนักแสดงคนบันเทิง
ที่เป็นจิตอาสาช่วยเหลือสังคมอยู่
เขาโพสต์เรื่องราวสุดประทับใจของคนแล้วก็สัตว์
ที่อบพยพมาพักที่ศูนย์อพยพปากพนัง
หลังจากลงปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชน

อันนี้คุณเล็กเนี่ยเขาโพสต์เอาไว้นะคุณผู้ชม
โพสต์ดังกล่าวนี้นะคะระบุเอาไว้ว่า
เราจะไม่ทิ้งกันความรักความผูกพัน
ณศูนย์อพยพปากพนัง
โอ้โห มีหลายช็อตเลยนะคุณผู้ชมเห็นไหม อืม
พอโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปในโลกโซเชียล
ก็สร้างความประทับใจให้กับชาวโซเชียลมากเลยค่ะ
คุณลุงไม่ยอมทอดทิ้งน้องแมวอันเป็นที่รักนะ
เป็นภาพที่มันไม่ต้องมีแคปชั่นไม่ต้องมีคำบรรยายใด
แต่ทุกคนรับรู้ได้ด้วยความรู้สึกเดียวกัน
หลังจากที่โพสต์ไปนะคะก็มีคอมเมนต์
เกิดขึ้นมากมายในโลกโซเชียลมาให้กำลังใจคุณตากันมากเลย
คอมเมนต์บอกว่าซึ้งครับสู้เอาใจช่วยนะคะพี่เล็กด้วย
คุณตาน่ารักจริงเลยเห็นแล้วก็สงสารขอให้ปลอดภัยทุกคนนะคะ
ทั้งน่ารักทั้งสงสารเนี่ยคุณเห็นไหมคุณตากับน้องเหมียวน่ารักมากค่ะ
ขอบคุณที่ไม่ทิ้งกันเป็นกำลังใจให้นะคะขอให้ปลอดภัยสู้นะคะ
อันนี้คือคอมเมนต์ส่งไปถึงพี่เล็กด้วยนะคะแล้วก็บางคอมเมนต์เขาบอกรูปนี้เนี่ยบีบหัวใจมากเลยค่ะ
ขอให้เหตุการณ์ร้ายผ่านไปไวนะคะแล้วก็จากใจถึงใจคนไทยไม่ทิ้งกัน
เป็นกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยแล้วก็ทีมช่วยเหลือทุกท่านเลย
เห็นแบบนี้นะคุณต้องบอกว่าอุปสรรคที่มันเข้ามาภัยพิบัติต่าง
ที่มันเกิดขึ้นในเมืองไทยที่เราร่วมฝ่าฟันแล้วก็ฝ่ามันมาได้พร้อมๆกันเนี่ย
มันทำให้เราได้เห็นน้ำใจเห็นมิตรภาพเห็นความรัก
แล้วก็ทำให้เรารู้ว่าคนไทยไม่ทอดทิ้งกัน
ไม่ว่าจะผ่านพ้นเหตุการณ์อะไรเราจะจับมือกัน
สามัคคีเป็นพลังคือพลังและมุ่งมั่นไปด้วยกัน
ถูกต้องที่สุด ใช่แล้วไม่ใช่แค่คนช่วยคนเท่านั้น คนช่วยสัตว์ก็มีมากมายด้วยนะคะ
นี่เราได้เห็นแววตาของน้องแมวแล้วเขาก็อุ่นใจนะ
ว่าเขาอยู่ในอ้อมกอด ของคนที่ เขารักอย่างน้อยนะ
คือสัตว์เขาก็มีหัวจิตหัวใจถูกไหม
ถ้าเกิดน้ำท่วมแล้วไม่ช่วยเหลือสัตว์เขาก็ต้องจมน้ำเหมือนกัน
แมวหมากลัวน้ำจะตาย ใช่ไหม ชีวิตตัวเองด้วยเหมือนกัน ค่ะ

สุนัขก็มีเหมือนกันที่เขาไปช่วยเหลือกันเอาไว้นะครับ
จริงก็มีหลายต่อหลายคนที่ยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือ
ในการนำสัตว์ต่างออกมาจากพื้นที่ด้วยเหมือนกัน

เป็นกำลังใจให้ ใช่ ผ่านพ้นไปแล้ว
เหลือเพียงแค่ต้องเฝ้าระวังในบางจุดนะครับอาจจะยังมีน้ำท่วมขังอยู่บ้าง
ก็เป็นน้ำที่รอการระบายลงสู่ทะเล
แต่พอท่วมแล้วเนี่ยมักจะไหลลงสู่ทะเลคือมันจะระบายเร็วกว่าพื้นที่อื่น
เพราะฉะนั้นพอผ่านพ้นจากวิกฤตนี้ไปแล้วเชื่อว่าโอ้โหฟ้าหลังฝน
ยังไงก็ดีขึ้นครับ สดใสเสมอค่ะ